เรื่องราวเฉาโชว์ของแม่มณีกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เช้าตั้งแต่วงแชร์ย่านวงการบันเทิงก็ไม่เว้นนะคะ

คือหนักมากคุณผู้ชมค่ะแม่มณีออกอารวาสหลอกลงทุนออมเงินเสียหายหลายร้อยกว่าล้านนะคะ
จนตำรวจออกหมายจับสามข้อหานัก
ล่าสุดตำรวจเตรียมเรียกสอบทีมผู้ผลิตหนังเซนต์อาถรรพ์ที่เดียหรือว่าแม่มณีเนี่ยเป็นนายทุน
งานนี้ค่ะแอนหัวหน้าผู้ผลิตยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงแชร์
และได้จ่ายเงินนักแสดงหลักทั้งแท็กพระรันยูแล้วก็แน็กชาลีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะที่แน็กชาลีเนี่ยเขาก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าววันนี้นะคะว่าเฮ้ยรู้สึกตกใจกับข่าวเหมือนกันนะ
แต่ไม่รู้สึกกังวลเพราะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะส่วนผลกระทบที่ตามมาหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้อง ฝากบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงละกันนะเอาเป็นว่าสบายใจหายห่วงได้แน็กเขาบอกมาไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้มีผลอะไรกับผมซึ่งคนที่แบบว่าน่าจะเป็นเรื่องกังวลน่าจะเป็นคนที่มีปัญหากันมากกว่า
ผมบอกเลยผมไม่ได้โกหกนะผมไม่ได้รู้จักเขาส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้มีคอนแท็กติดต่อส่วนตัวเลย
ผมยังจำวันที่ผมอยู่กองยังถามแบบคนอื่นได้เลยว่าแบบเฮ้ยอ๋อพี่คนนี้เป็นในทุนหนังเราเหรอ
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็ได้เบิกเงินมาแล้ว
ใช่แล้วก็จ่ายให้กับนักแสดงไปแล้ว
คือแน็กได้แล้วนักแสดงหลักได้แล้ว
อะไรอย่างนี้เขายินดีคืนเงินเพราะเงินส่วนตัวของเขาที่เขาได้ไม่เยอะ